พ่อค้าแม่ค้าคนที่มาซื้อของเนี่ย

แล้วเนี่ยโอ้โหยื้อยุดกันเต็มที่เลยค่ะ

แล้วเวลามันบุกมาในตลาดแบบนี้

ใช่ค่ะมันมีพวกถอดระบายน้ำ
มันมีตามแผงต่างเนี่ยนะคะ

ถนนมหาราชซอยสิบในเขตเทศบาลเมืองกระบี่ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านที่มาซื้อของในตลาดนี้

แล้วดูสิกู้ภัยมูลนิธิประชาสันติศุกร์

ก็ตอนนั้นพ่อค้าแม่ค้าก็กำลังกรี๊ดกันอยู่นะ
มุงดูงูเหลือมยาวห้าเมตรกว่า
เลื้อยอยู่บนทางเดินในตลาดนี่แหละค่ะ
และที่คุณสืบสกุลบอกว่ามันมีที่หลบเยอะ

มันมุดไปในเหมือนกับท่อระบายน้ำคูระบายน้ำ

ก็ต้องงัดต้องทุบต้องเจาะไอ้พวกพื้นปูนซีเมน
คุณที่มันอยู่เหนือตรงท่อระบายน้ำเนี่ยค่ะ

ท้ายที่สุดเนี่ยพอจับออกมาได้แล้ว
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปใส่กระสอบแบบนี้
แล้วก็เดี๋ยวไปปล่อยคืนป่าต่อไป
แม่ค้าเขาบอกว่าอู้ตอนนั้นเลยนะ

แต่ว่ามีงูตัวนี้มันเลื้อยมาตรงทางเดิน
ทีนี้คนที่เขามาซื้อของเขาตะโกนบอกงูงู

มันน่าจะมากินหนูที่อยู่ในท่อระบายน้ำ
เพราะว่าบางทีในตลาดมันอาจจะมีหนูไง

เออ หนูสดด้วยหนูเป็นเลยค่ะ
ทีนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่เขามาจับตัวออกไป
ทำให้ทั้งพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็คนที่มาจับจ่ายซื้อของในตลาดก็โล่งกันไปเหมือนกันนะ